ที่นางแบบสาวคนนี้บ้างค่ะคนนี้หน้าเก๋ทีเดียวนะคะออกแบบชุติมนต์ค่ะ
คนนี้ก็ดังไกลเหมือนกันนะถึงประเทศจีนเลยเพราะว่าตื่นเต้นมากเลยตอนนี้นะ
ส่วนจะบินไปแดนมังกรเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะขอถามอัปเดตด้วยกันนะคะ

ปีนี้เมืองจีนตุลาคมนี้ซีรีส์ฉายแล้ว
ที่ไปทำมาหลายเดือนที่หายไปเลยเนี่ยก็ถ้าเข้าไทยจะดีใจมาก
ว่าแบบว่าหน้าแบบสไตล์ออกแบบเนี่ยแบบโดนใจคนอยากไปทำตามเยอะ

ถ้าคนชอบนะถ้าแบบชอบส่วนไหนของออกแบบอะ

ตอนนี้ยังเลยค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดจะทำอะไรเลย
หนูยังพอใจกับตรงนี้อยู่ค่ะกับร่างกายอยู่
เฟิร์มจากการที่เจอน้องออกแบบตัวจริงนะคะ
เธอแต่งหน้าน้อยมากแล้วก็เครื่องหน้าเธอก็เป็นแบบเอเชียนะ
แหละแบบออรินชอบแบบนี้แหละเก๋จะตายชอบนะ
เป็นหนึ่งสาวนะที่มีลุคมีสไตล์ที่เป็นของตัวเอง
ไม่ซ้ำใครแต่ว่ามีคนอยากจะซ้ำแบบเธอเยอะ นะคะ